กันต่อที่จังหวัดกระบี่จะพาไปดูเลขเด็ดที่ปลายประทัด
เพื่ออะไรเพื่อเป็นการหาโชคหาลาบ
และที่สำคัญเขาบอกนะว่าที่นี่ก็มีอะไรเด็ดรออยู่จ้า
ไม่ใช่แค่ปลายประทัดอย่างเดียวที่ว่าเด็ดนะ
แต่ที่เด็ดกว่าคือเหล็กไหลควรเขี้ยม
เราเคยเล่าข่าวไปแล้วก่อนหน้านี้

ไหลนี่แหละชาวบ้านเขามาดูแล้วเขาก็ไปวิเคราะห์ตีความกันไป
ทำให้ชาวบ้านถูกรางวัลกันทั่วหน้าในงวดที่ผ่านมา
จุดนี้ค่ะก็คือบริเวณบ้านพักของคุณรินรักวงอายุสี่สิบห้าปี
อยู่ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลเขาดินอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่นะคะ
ซึ่งเป็นบ้านที่แจกน้ำเหล็กไหลรักษาโรค
และเป็นข่าวโด่งดังมาก่อนหน้านี้
ล่าสุดที่นักข่าวไปก็ยังคงคึกคักเหมือนเดิมอะค่ะ
แต่ที่เพิ่มเติมก็คือเมื่อวันที่สามสิบพฤษภาคมที่ผ่านมา
มีกลุ่มชาวบ้านเจ็ดคนเดินทางมาจากอำเภอพิปูน
จังหวัดนครศรีธรรมราช
นำประทัดไปจุดเพื่อแก้บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเหล็กไหล
เพราะเขาบอกว่าเขาได้เลขเด็ดไปเสี่ยงโชค
แล้วถูกรางวัลในงวดที่ผ่านมา

คราวนี้มาจุดประทัดเป็นการขอบพระคุณ
แล้วก็เป็นการเสี่ยงโชคต่อดวงกันต่อไปด้วย

เอ้ ยมาแล้วสุดท้ายแบบนี้อุ๊ย เฮ้ยมา แล้ว

ไข่ปองเมื่อกี้ที่น้องใบตองเล่า

ดิฉันชอบกระถางทูบมาก

เหมือนปักระหว่างซอกไม้

แล้วอย่าลืมปัดกวาดเช็ดถูด้วย

ก็หวังว่าคุณผู้ชมนั้นจะถูกอกถูกใจ

จงถูกใจก็กดไลค์กดแชร์